อยากจะขอบางสิ่งบางอย่างจากคุณเมีย
เพื่อขอขอสิ่งนี้กับเมียดูสิเมียจะให้ไหม

อันที่เว้าดีบ่วะ ไอ้ เว้ามา
ไม่มีอะไรที่หนูรับไม่ได้หรอก แค่ไหนหนูก็ให้อภัยพี่ ข่อยว่า
ข่อยว่าอั่นสิขอ มีเมียน้อยจักคนแล้วก็สิพาเขาเข้ามาอยู่เรือนนำได้บ่ ได้บ่ล่ะ ให้เว้า

ข่อยว่าสิขอ อันมีเมียน้อยจักคนสิพาเขาเข้ามาอยู่ในเรือนนำ
เซาห้องเซาหอให้เขาอยู่มันก็หมดหลายแล้ว
เขาเข้ามาช่วยเฮ็ดงานนำกันได้บ่

คิดแล้ว ไปมึงจังเว้ากูเกิดไปจังไหนมาเว้าฮะ
เจ้าตัวเป็นคนบอกข่อยไหม ว่าให้เว้ามาโลดว่าขอได้เจ้าสิบ่เครียดให้ข่อยไหม

ขออะไรก็ได้แต่ขออันนี้มันยอมไม่ได้จริง
ก็ขอมีเมียหน่อยนะ บ่ได้ อารมณ์อย่าง บ่ได้ อ่าเนี่ยเห็นไหมอารมณ์ผู้หญิงจะอย่างเงี้ย

ผมเคยเห็นนะเพื่อนผมก็ทำอย่างนี้แหละขอมีเมียน้อย สุดท้ายเขาต้องขออย่างอื่น แล้วรอดไหมคะ

ขอขอชีวิตได้ไหม
เมียหลวงนั่งอยู่อย่างนี้โอ้โหดีนะยังมีชีวิตอยู่เนี่ย
นี่เคยมีในติ๊กต๊อกนะคะ เขาบอกว่าได้แต่ต้องนอนแยกเตียงนะ อ่า ยังไงครับ เฮ้ย
ก็คือว่าคุณไปนอนในโรง เออใช่แต่แต่ฉันน่ะเดี๋ยวไปนอนที่โรงพักแล้วผู้หญิงนอนติดเตียง ไปนอนในโรง

เอางี้ทั้งหมดทั้งมวลที่ให้ดูมันเป็นมุกขำ

ใช่นะใช่ เรื่องจริง รักเดียวดีที่สุดอย่ามีรักสองรักสามไม่งั้นแล้วก็วุ่นวาย
ขออะไรก็ได้แต่ถ้าขอสิ่งนี้ตาย